คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความสวยหล่อของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ต้องบอกว่ามาเป็นแบบแพ็คเกจค่ะบางคนก็เป็นพี่น้องกัน
โอ้โหเรียกว่าสวยแล้วก็หลอดคลานตามกันมาเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูคู่แรกนะคะนี่คู่นี้นะคะ
ให้คุณผู้ชมเดาก่อนนะคะว่าคู่นี้คือใครกันค่ะ
ใบให้ว่าเป็นคู่หมวยสุดแซ่บค่ะนี่จัดไปเลยนะคะ

หมวยแล้วเป็นพี่น้องกันมีไม่กี่คู่บ้านเราดิ

ทำไมเชอรี่เก่งจังเลยค่ะถูกต้องค่ะ
คู่นี้ก็คือคุณคริสและคุณพลอยหอวังค่ะ
บ้านนี้นะคะคาแรคเตอร์ชัดเจนยืนหนึ่งเรื่องความหมวยนะคะ
แล้วต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นนะคะคุณคริสหอวังเข้าสู่วงการของคุณผู้ชมนะคะ

หลังจากนั้นพี่สาวนะคะก็แจ้งเกิดตามมาทีหลังค่ะ
ซึ่งก็ดังเปรี้ยงป้างนะคะจากการเป็นนางเอกหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ประกบพี่เคนธีรเดชนั่นเองคุณผู้ชม
ช่วงนั้นทำให้เทรนด์ฮิตนะคะสาวหมวยฟีเวอร์สุดค่ะ
เป็นยายเหม๋ยลี่ยายเหม๋ยลี่สาวสามสิบที่ไม่มีแฟนสักที ถูกต้อง จำได้ขนาดนั้น
คุณคริสก็เป็นดาราเจ้าบทบาท
มาต่อกันที่คู่พี่น้องสายฝอกันบ้างสายหมวยคุณเดาคุณเดาสองคนนี้ใคร
คือสวยคมมาทั้งบ้านเลยก็คือรวมคุณแม่อรสีด้วยอย่างที่
ใบหน้าแล้วก็รูปร่างคือหุ่นดีสวยสะดุดตากันทั้งบ้านเลยนะ
มากกี้แล้วก็น้องสาวอย่างมาริน่าด้วย
พ่วงด้วยดีกรีลูกครึ่งไทยสเปน
ไม่แปลกใจเลยว่าเป็นใบเบิกทางให้สาวบ้านนี้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้ไม่ยากค่ะ
มากกี้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาค่ะ
แต่ที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็เป็นนักแสดงช่องสามนี่แหละในฐานะนางเอกนะจ๊ะ
ช่วงนั้นเนี่ยมากกี้บอกเลยเป็นนางเอกหน้าใหม่ที่มีผลงานออกมาให้ชมแบบ
เปิดเรื่องนี้จบเรื่องนั้นก็ต่อเป็นมากกี้มากกี้ตลอดเลยนะฮะ

คือช่วงนี้อย่างที่รู้กันไปเขาผันตัวไปเป็นคุณแม่เลี้ยงนะ
เลี้ยงลูกลูกสองและน้องแฝดนะมีก้ามีย่านะความสวยก็ยังเป๊ะปังเหมือนเดิม
หน้าเนอร์ก็ไม่ค่อยแต่งมากกี้แต่ก็สวยทุกคลิปจริง
ส่วนน้องสาวมารีน่าตอนนี้สวยปังรอบด้านค่ะไม่แพ้พี่สาวเลยนะ
ก็อยู่ในสังกัดเนี่ยบอกเลยว่าก็ถือว่าสอบผ่านอยู่เหมือนกันแต่ที่ดูจะเป็นตัวของเธอมากที่สุดก็นั่นน่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงนะคะ
แล้วก็ปล่อยซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วยแต่ละเพลงของเธอยอดวิวหลักล้านทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
คือเห็นเขาแล้วแบบรู้สึกเขาดูเท่เป็นผู้หญิงที่เท่ไปอีกแบบนึงนะ อีกหนึ่งคู่คู่พี่น้องอันนี้บอกใบ้ให้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่ผิวสวยมาก
เก่งแม่ถูกค่ะถูกต้องเลยเกรสกับแกรนนั่นเองนะคะ

ใช่คือบ้านนี้เนี่ยยกให้เป็นบ้านที่มีสายเลือดศิลปะสูงสุด
เล่นละครก็เก่งร้องเพลงก็ได้

ใช่ค่ะบ้านนี้สาวเกรทกันก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงก่อนน้องสาวนะ
จากการประกวดเวทีมิสทีนไทยแลนด์
พร้อมกับคว้าตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์มาครองในปี สอง
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่อันนี้คือน้องเกรซนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นใบเบิกทางให้เกรสเนี่ย
เข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงวิกหมอชิดแบบเต็มตัว
ซึ่งพักหลังเนี่ยไม่ใช่แค่ฝีมือทางการแสดงของเกรสนะที่ได้รับคำชม
ความสามารถด้านการร้องเพลงของเธอนี่ไม่ธรรมดานะคะ
น้ำเสียงทั้งลีลาเทียบชั้นกับนักร้องมืออาชีพได้เลยบอกแบบนี้เลย
ส่วนน้องสาวของเธอคุณแกรนเข้าวงการตามพี่สาวมาติด
พร้อมกับได้เล่นละครมาหลายเรื่องนะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่พี่น้องที่ยังคงมีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอด
คือชอบคู่นี้อย่างหนึ่งนะเพราะว่าเป็นคู่พี่น้องที่สวยมากอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่ได้ใช้แค่ความสวยของตัวเองในการเข้าสู่วงการบันเทิง

ทำให้รู้เลยนะว่าเฮ้ยพวกเขามันไม่ได้มีแค่หน้าตา